ข่าวนี้เอาข่าวนี้ดีกว่า
เอาใจพี่หนุ่มสักนิดนึงเป็นคนที่เล่นโปเกมอนถูกไหมคะ

จับถึงขนาดแบบเอาไปฝันหรือว่าแบบ
อยู่ดีวันหนึ่งก็ละเมอเพ้อขึ้นมาเป็นโปเกมอนบ้างไหม ไม่ไม่ไม่

หนุ่มบราซิลคนนี้เลยค่ะเขาเฮียนหนักมาก
เกิดอาการคลั่งอย่างหนักเขาบอกว่า
ถูกวิญญาณโปเกมอนเข้าสิงหลังเล่นโปเกมอนโก

ทำธุรกรรม
นะคะที่ธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองริโอแกรนเดโดนาโต้นั่นแหละ
จู่ ร้องตะโกนอรวาสออกมาเป็นคำว่าโปเกมอนโปเกมอน
ซ้ำแล้วซ้ำอีกสร้างความชุนละมุน
คนอื่นที่อยู่ในนั้นก็คือเป็นคนที่อยู่ที่ธนาคาร
เป็นลูกค้าคนอื่นอยู่ในนั้น

รุมก็เข้าไปจับตัวแล้วก็กดลงกับพื้นค่ะ

โปเกมอนโปเกมอน โปเกมอน

คืออย่างนี้คือหลังจากที่เขากดกันอยู่แบบนี้สักพักนึง
หนุ่มรายนี้ก็ถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจนะคะในเวลาต่อมา
แต่เขาก็บอกว่าพอเขาสงบสติอารมณ์ลง
เขาก็เลยแจ้งกับตำรวจว่าเขายืนอยู่เฉย
กำลังยืนต่อคิวอยู่ดีก็รู้สึกเหมือนกับว่า
มีพลังลึกลับบางอย่างเข้าสิงจนในที่สุดนั้น

มาว่าพี่หนุ่มคิดว่าเป็นโปเกมอนตัวไหนเข้าสิงคะ
เกมอนตัวไหนเข้าสิงคะ ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้ตัวไหนอะ มีตัวนึงที่ชื่อเป็น มันมีโปเกมอนสายผีนะสายผี

พี่ก่อนหน้านี้มันก็มีฝรั่งผู้หญิงคนนึงอะ
มีแบบโดนข่มขืนจากโปเกมอน
อันนั้นเขาออกมาจากโทรศัพท์ไปข่มนางอย่างนี้เหรอ?
โปเกมอนข่มขืนนางนางบอกอย่างนั้น

สามีก็บอกว่าอ๋อเหรอมึงไปหาจิตแพทย์
จริงอันนี้

ตำรวจบอกไม่มีตำรวจให้ไปหาหมอเถอะ

เพราะว่าไม่มีพระแบบที่คุณหนุ่มเขามีเลยเห็น

แต่หนูว่าผิดตั้งแต่มันเข้าสิงแล้วแหละพี่ อ๋อเหรอไม่ใช่เรื่องพระใช่ไหม
นี้นะไม่น่าจะมี โอเคสรุป

ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าใช่เขาอาจจะเป็นคนที่เล่น

คลั่งไคล้อย่างหนักแล้วอินมาก

มีพลังบางอย่างเข้าสิ่งได้อะไรอย่างนี้

เข้าใจรถเมย์ที่บอกอย่างนี้ วันพรุ่งนี้

ปิกาจูเข้าสิง ไม่เข้า